จากสหรัฐและรัสเซียมีการบรรลุข้อตกลงร่วมกันกับซีเรียในการพักรบเป็นการชั่วคราว
ซึ่งจะมีผลอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าครับ
แต่ว่าล่าสุดนะครับที่ซีเรียมีการเกิดเหตุระเบิดขึ้น
มีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งร้อย คนครับ
สถานีโทรทัศน์อาจาซีร่ามรายงานว่าเครื่องบินรบของกองทัพรัสเซียยังคงทิ้งระเบิดโจมตีทางอากาศในเขตชุมชน
รวมไปถึงตลาดในเมืองอิดลิบนะครับทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็เมืองอเลปโปทางตอนเหนือของซีเรียครับ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วมากกว่าหนึ่งร้อยคน
พื้นที่ที่ถูกโจมตีอย่างหนักก็คือเมืองอิดลิฟนะครับมีผู้เสียชีวิตถึง ห้าสิบห้า คน
ส่วนที่เมืองอเล็ปโปนั้นมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สี่สิบหก คน
ได้ร่วมกันระดมกำลังเข้าช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่

เหตุการณ์โจมตีในครั้งนี้เกิดขึ้นที่ตลาด

ซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเหตุโจมตีครั้งนี้เป็นฝีมือของกองกำลังทางอากาศของซีเรีย
และกองกำลังฝ่ายพันธมิตรของรัสเซีย
เกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงก่อนจะถึงช่วงเวลาที่บังคับใช้ข้อตกลง
หยุดยิงตามความร่วมมือทางการทหาร

ทำให้หลายฝ่ายเกิดความวิตกกังวลว่าข้อตกลงนี้จะไม่ได้ผลครับ